พาคุณผู้ชมไปดูสัตว์แปลกอย่างเห่าช้างแล้วใช่ไหม

แต่ว่าเรื่องต่อไปที่จะพาไปดูเนี่ยเป็นเรื่องของช้างจริง

พูดถึงช้างแล้วก็จะต้องพาไปเมืองช้างจังหวัดสุรินทร์
เพราะที่นี่เนี่ยนะคะเขาบอกว่าสัตว์ที่นั่นเนี่ยช้างที่นั่นเนี่ยแสนรู้มาก
จะน่ารักขนาดไหนตามไปดูกันถึงสุรินทร์เลยทีเดียว
ไปที่นี่เลยลานแสดงช้างศูนย์โฆษศึกษา
บ้านตากลางตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
หรือที่หมู่บ้านช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
พามาที่นี่เพราะว่าจะพามาดูน้องช้างเล่นฮูลาฮูปแบบนี้
งานนี้นะคุณบรรดาช้างที่นี่เนี่ยนะจัดเต็มมากเลยนี่
โชว์ควงควงควงควงควงฮูลาฮูปแบบนี้
บอกแล้วว่าบางเชือกนี่เขาจัดท่ายากนะ

สองขาก็พอ แล้วก็ควงฮุลาฮุปไปด้วยโชว์ลีลาไปด้วย
สับขาหลอกเห็นไหมเต้นไปด้วยก็มีเหมือนกัน
บรรดานักท่องเที่ยวถูกอกถูกใจปรบมือกันเกลียวกราวแบบนี้เลย
ซึ่งไม่ได้มีแค่การแสดงโชว์ควงฮูล่าฮูปอย่างเดียวเท่านั้น

เตะบอลค่ะเตะลูกโทษทำประตูแบบนี้

ซึ่งช้างแต่ละเชือกเนี่ยเขาก็จะมีลีลาการเตะฟุตบอลที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะ
บางเชือกเนี่ยวิ่งตีโค้งก่อนนะ
นี่แล้วค่อยเตะโอ้โหไม่ธรรมดา

เป็นลีลาของเขานี่ถอดใส่บัวโชว์ก็มี
แต่ว่ามีช้างอยู่หนึ่งเชือก
ที่หลายคนเห็นแล้วชอบใจเนี่ย
ชอบใจมากคือน้องเขาตีรังกาได้
ตีรังกาเอาหัวทิ้มลงกับพื้นยกขาหลังขึ้นมาแบบที่เราเห็นน่ะ
แล้วค่อยไปเตะฟุตบอลเตะลูกบอล
คือเป็นความสามารถที่น่าทึ่งมากนะคะ
ได้รับเสียงปรบมือเกลียวกราวเสียงหัว
เราะชอบใจจากนักท่องเที่ยวไปแบบเต็ม
เป็นขวัญใจของนักท่องเที่ยวไปเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่หมดเท่านี้คุณผู้ชมค่ะ
มีการแสดงโชว์ที่สร้างความสนุกสนานแล้ว
เขามีโชว์แบบหวาดเสียวแบบนี้ด้วย
โอ้โหเสียวแทนจริงคุณ
คือให้ช้างทำอะไรครับน้องใบตอง

แต่คนที่จะต้องหวาดเสียวเนี่ยเขาจะให้นักท่องเที่ยวอะ
มาร่วมการแสดงก็คือนอนลงกับพื้นแบบนี้
แล้วให้ช้างเดินข้าม

แกรบคือช้างเนี่ยเหยียบก้อนหินกรวดอ่า

ไม่ใช่ไม่มีใครขาหักใดทั้งสิ้นนะคะ

มีตีเบาหลอกให้ตายใจ

นักท่องเที่ยวจะข้ามก็ไม่ข้ามเออ
ตีก้นเบาให้พอตกอกตกใจ

ที่เราเก็บตกมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ

คือมันก็เป็นเหมือนกับกิจกรรมนะครับ
ที่จะให้นักท่องเที่ยวเขาได้มีส่วนร่วม

ถูกต้อง ถูกต้องแล้ว ที่ได้รับการฝึกมานะ
เขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลก

ถ้ามีโอกาสดิฉันกับคุณชนะไปที่จังหวัดสุรินทร์นะ

ดิฉันจะให้คุณชนะลองไปนอน
แล้วก็ให้ช้างลองเดินข้ามดู

ไม่เหยียบตัวเหยียบแขนเหยียบขา

แค่ปกติหน้าผมก็บานพออยู่แล้ว

โอ้โหมันจะกลายเป็นจานกระด้งเลย

ให้ดูแบบนี้ช้างก็ได้รับการฝึกมา